ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับผู้หญิงคนนี้เธอชอกช้ำระกำใจมากครับ
อ้างว่าถูกจ่าทหารมาหลอกให้รักมีสัมพันธ์ลึกซึ้งจนเธอท้องอ่อน
แล้วสุดท้ายตอนนี้ฝ่ายชายจะไม่รับผิดชอบมิหนำซ้ำ
เมียของฝ่ายชายอีกคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเมียหลวงเนี่ยจะฟ้องเธอด้วยครับ
เหตุการณ์นี้ครับแอดมินเพจ เฟซบุ๊ค เขามีการแชร์เรื่องราว
เป็นเรื่องราวร้องทุกข์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาโพสต์ไว้บอกว่าสาวแคดดี้
วัย สามสิบสอง ปี รู้จักกับจ่าทหารอายุ สี่สิบสอง ผ่าน เฟซบุ๊ก ช่วงตุลาคมปีที่แล้วปี หกห้า
แล้วฝ่ายชายหลอกฝ่ายหญิงว่าตัวเองโสดไม่มีครอบครัว
คบกันได้ไม่นานกุมภาพันธ์ปีนี้ฝ่ายหญิงเริ่มท้องครับ
แล้วสุดท้ายเธอบอกว่าตอนนี้ เธอจะทำยังไงกับชีวิตดี
เธอบอกว่าไปรู้จักกับจ่าทหารอายุ สี่สิบสอง ครับ
ฝ่ายชายบอกว่าโสดไม่มีครอบครัวแล้วเธอก็ชอบเขาด้วย
ก็เลยตัดสินใจคบหากันและมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
จนเธอท้องได้สองเดือนเตรียมสร้างครอบครัวในฝัน

สุดท้ายจับได้ว่าฝ่ายชายมีเมียอยู่แล้ว

ขอเพียงแค่ว่าขอมีค่าเลี้ยงดูหน่อยละกันระหว่างที่เธอท้อง
และต้องหยุดทำงานเพราะว่าเธอกำลังจะกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
นี่ข้อมูลจากฝ่ายเธอนะครับ ปรากฏว่าถูกเมียของจ่าทหารเนี่ย ค่ะ
ฟ้องกลับดำเนินคดีข้อหาเป็นชู้ เรียกเงินห้าแสนครับ เธอบอกว่า
แล้วฉันจะทำยังไงอะนี่คือโพสต์ครับ ร้องขอความยุติธรรมจากต้นสังกัดของ
ฝ่ายชายแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล เธอให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่ารู้จักกับ
ฝ่ายชายผ่าน เฟซบุ๊ก ช่วงตุลาคมปีหกห้า เป็นจ่าทหารที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งใน
จังหวัดกาญจนบุรี และผู้ชายก็ยืนยันว่าโสดไม่ได้มีครอบครัว
ไล่ไทม์ไลน์ตามข้อมูลหน้าจอนี้เลยครับคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน
พอบอกว่าโสดไม่มีครอบครัวก็เลยคบหากันรู้อีกทีอ้าวฉันท้องแล้ว
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยท้องได้สองเดือนแล้วนี่เดือนอะไรแล้วเมษา
ใช่ค่ะ น่าจะประมาณสักสี่เดือนแล้ว ก็เลยบอกกับจ่าทหารไป
ตอนนั้นเขาดีใจมากแล้วก็พาเธอไปหาหมอพาไปหาครอบครัวฝ่ายชายที่ชัยภูมิ
พ่อและแม่และคนในครอบครัวของฝ่ายชายไม่มีใครพูดถึงเมียอีกคนของฝ่ายชายเลย อื
แล้วพอกลับมาก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติ จนกระทั่งจ่าทหารคนนั้น
เขาบอกกับเธอว่าเดี๋ยวพี่จะมาอยู่อาทิตย์ละสามวันนะเดี๋ยวจะมาหาและอยู่ด้วยอาทิตย์ละสามวัน

เธอยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยต้องการจะเป็นเมียน้อยกับใคร ไม่อยากเป็นสถานะเมียน้อยครับ
เธอรู้ว่าถูกหลอกก็รีบถอยออกมาแต่ขอแค่ว่าให้ฝ่ายชายช่วยเหลือเจือจุนเธอบ้าง
ขอเงินไปหนึ่งแสนฝ่ายชายรับปากว่าจะหาเงินมาให้
สองสัปดาห์ผ่านไปเงียบหายครับ มารู้ภายหลังไปร้องเรียนกับต้นสังกัด
ว่าเขานั้นไม่ขอยอมรับว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขา
ซึ่งเธอ ยืนยันว่านี่คือลูกของคุณยินดีให้ตรวจพิสูจน์ด้วยอืม
จากนั้นหัวหน้าของฝ่ายชายนัดเจรจากัน ปรากฏว่า จ่าทหารพาเมียมาด้วยครับ
ซึ่งเมียของจ่าทหารเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา
และฉันจะฟ้องกลับเธอด้วยเธอมืดแปดด้านครับ
คือรายได้จากการเป็นแคดดี้ก็หดหายเพราะว่าท้องไปทำงานไม่ไหว
ดี้สนามกอล์ฟเองเนี่ยอาจจะต้องไปคอยดูแลช่วยเหลือลูกค้าอะไรต่างใช่ไหมฮะ
กลางแดดกลางแจ้งเนี่ย ก็เลยอยากให้ฝ่ายชายรับผิดชอบและดูแลช่วยเหลือเธอบ้างครับ ค่ะ
เธอฝากย้ำบอกไปถึงเมียหลวงครับ ยืนยันว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปเป็นเมียน้อยของครอบครัวใคร

หลังจากที่เธอออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวช่องหนึ่งนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติม
และอยากเช็คความคืบหน้าด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าเธอไม่ได้รับสายนักข่าวนะครับ
อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวคงต้องรอฟัง

ฝ่ายของจ่าทหารแล้วก็เมียของเขาว่าจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไร
ซึ่งหากมีความคืบหน้ามีคำชี้แจง